กระทบจากโควิด สิบเก้า จริงๆหลายครอบครัวได้รับผลกระทบแหละ
เขาก็จะมีเพจที่จะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ
แต่เรื่องนี้นะพอดูข่าวแล้วก็โอ้โหอยากจะช่วยเหลือจริงค่ะ
เป็นเรื่องราวของน้องผู้หญิงอายุสิบขวบเท่านั้นเอง
หยิบโทรศัพท์มือถือของแม่แล้วก็ส่งข้อความไปในเพจ
ที่เขาจะให้ความช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า เนี่ย
ขอข้าวสารอาหารแห้งมาประทังชีวิต
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงที่บ้านน้องนะโอ้โห
น่าสงสารมากเพราะว่าบ้านน้องเขาก็ยากจนจริง

ส่วนพ่อประสบอุบัติเหตุทางสมองได้รับความกระทบกระเทือน
นี่เป็นข้อความที่น้องเขาส่งขอความช่วยเหลือ
เขาก็บอกว่า ยินดีที่จะช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบ
แล้วทางเพจเนี่ยก็มีการโพสต์ภาพกิจกรรม
หลายคนก็ไปชื่นชมไปสนับสนุน

หนูขอความช่วยเหลือให้พ่อแม่ได้ไหมคะ
พ่อหนูเกิดอุบัติเหตุสมองเบลอทำงานยังไม่ได้
แม่ก็ต้องดูแลน้องคนเล็กไม่มีใครทำงาน
หนูอยากได้ข้าวสารอาหารแห้งมาประทังชีวิต
ในเวลาที่พ่อแม่ตกงาน
แล้วก็เขียนเอาไว้ด้วยเด็กหญิงเอมวิกา
ถามเบอร์โทรศัพท์ของน้องน้องก็ตอบกลับค่ะ
แล้วน้องก็บอกว่าหนูรอความช่วยเหลือจากพี่อยู่นะคะ
คือเขาก็บอกมาบอกช่องทางการติดต่อกลับ
ปรากฏว่าคนที่ส่งข้อความนี้
คือเด็กหญิงเอมวิกาโพทองน้องอายุสิบปีเท่านั้นเองค่ะ
เรียนอยู่ป สี่ ที่โรงเรียนวัดแสนศุกร์
พอเจ้าหน้าที่เขารู้เนี่ยนะเขาก็รีบไปที่บ้านน้องเลย
นี่ไปถึงที่บ้านที่หมู่ห้าตำบลบางปรากฏ
ที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะ
เจอน้องเอมวิกาอยู่กับพ่อแม่และยังมีน้องชายอะ
น้องชายเก้าขวบคนนึงอีกคนนึงสองขวบกว่าตัวเล็กอยู่เลย
อยู่ในห้องพักชั่วคราวใต้ถุนบ้านของญาติค่ะ
ทีนี้ก็เลยถามคุยกับคุณพ่อ

หลังจากที่ครอบครัวถูกไล่ที่เนี่ยนะ
พ่อก็พาภรรยากับลูกอีกสามคนเนี่ย
มาขออาศัยอยู่ที่บ้านญาติมาร่วมปีแล้ว
แต่มันมาเกิดเหตุเคราะห์ซ้ำกรรมซัด
เพราะว่าผู้เป็นพ่อที่เป็นเสาหลักเนี่ยนะคะขี่มอเตอร์ไซค์ประสบอุบัติเหตุ
แล้วสมองคุณพ่อได้รับการกระทบกระเทือน
พ่อเลยตอนนี้คือเบลอแล้วก็ไม่สามารถทำงานได้
ส่วนคุณแม่ก็ไม่ได้ทำงานช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด
ลูกอะ น้องเอ็มวิกาเนี่ยนี่คือลูกคนโตสุดแล้วนะคุณผู้ชม
อายุสิบปีเนี่ยค่ะ ซึ่งน้องกับ น้องก็พยายามที่จะช่วยเหลือครอบครัวทั้งหมดเลยค่ะ
ออกไปเก็บขวดตามถังขยะเอาได้ตังค์มาเนี่ยวันหนึ่งสิบบาทยี่สิบบาท
ก็หาเงินเอาเงินตรงนี้มาซื้อกับข้าวกินกันในครอบครัวห้าชีวิต
แล้วก็ใช้มือถือของคุณแม่มาคอมเมนต์ในเฟซบุ๊ก
เพื่อขอข้าวที่ไหนเขามีแจกข้าวแจกอาหารแห้งก็จะเอาข้าวนั้นมาประทังชีวิต
คุณแม่บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะตัวสามีทำงานก่อสร้าง
พอสามีมาประสบอุบัติเหตุสมองได้รับการกระทบกระเทือน
นี่คือเสาหลักหายไปเลยตัวคุณแม่เองก็ไม่สามารถทำงานได้
ลูกสิบขวบต้องช่วยเหลือกลายมาเป็นเสาหลักของครอบครัวเก็บขวดขาย
รับจ้างถอนผมงอกให้ผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้าน
ค่าจ้างเนี่ยน้องเอ็มวิกาไม่ได้คิดนะ
แล้วแต่ผู้ใหญ่เขาจะเมตตาจะให้หนูมาเท่าไหร่
น้องบอกค่ะหนูอยากได้ชุดนักเรียนหนูอยากได้เสื้อผ้า
เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวหนูกับน้องก็จะเปิดเทอมแล้ว

ฟังแบบนี้แล้วอยากให้คนที่มีกำลังทรัพย์ค่ะคุณผู้ชม
ช่วยเหลือครอบครัวของน้องจริงนะคะ
ใครอยากช่วยเหลือครอบครัวของน้องเอมวิกา
สามารถโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารเป็นบัญชีของคุณแม่นะคะ
ก็คือนางสาวอรสากาลึกสม โอนผ่านธนาคารออมสินสาขาป่าโมก
คุณผู้ชมถ่ายรูปหน้าจอตอนนี้เอาไว้ได้เลยนะคะ

นี่ถ่ายภาพหน้าจอเอาไว้แล้วก็ช่วยเหลือนะคะ
ลูกยังเล็กอยู่เลยสามคนสิบขวบเก้าขวบแล้วก็สองขวบครึ่งเท่านั้นเองนะคะ